วินาทีชีวิตอันนี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามจริงๆ
ลูกช้างวัยประมาณสามเดือนเนี่ย
ตกร่องลงไปฮะตกร่องลงไปทีนี้แม่ช้างก็เป็นห่วง
อยากจะไปช่วยนะเจ้าหน้าที่เห็นแถวนั้นก็อยากจะไปช่วยเหมือนกัน
แต่แม่ช้างห่วงลูกครับไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้เลยฮะ
ตอนที่แม่ช้างป่าพยายามจะเข้าไปช่วยลูกช้างอายุสามเดือน
คือตัวลูกช้างมันตกไปในบ่อระบายน้ำความลึกสองเมตร
ในพื้นที่รีสอร์ตตะบนสาริกาอำเภอเมืองนครนายกครับ
เจ้าหน้าที่สังเกตว่าเออแม่ช้างดูไม่น่าจะช่วยลูกขึ้นมาเองได้
แล้วช่วงนั้นเนี่ยฝนก็ตกลงมาตกลงมาเรื่อยเลย

เจ้าหน้าที่ก็เลยวางกำลังจะเข้าไปช่วยเหลือครับ

แม่ช้างไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้ครับ
มันก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่หน้าบ่อ
แล้วเหมือนมันจะเครียดด้วยหงุดหงิดด้วย
เพราะมันพยายามทำลายรั้วเหล็กใกล้ครับ
ทางทีมสัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์

จังหวะนี้คุณดอม มาเอาเท้าเนี่ยโอ้โหไป ถีบรั้วเลยนะฮะ นี่ฮะ พังรั้วเลย
เออ ทางทีมสัตวแพทย์เนี่ยก็เลยจะใช้ยาซึม ครับ
จะเอายาซึมเนี่ยยิงใส่แม่ช้างเพื่อจะได้เข้าไปช่วยเหลือลูกช้างได้สะดวกครับ
แต่พอแม่ช้างโดนยิงเข้าไปมันเป็นยังไงล่ะคลุ้มคลั่งครับ
คลุ้มคลั่งแล้วก็ปรีเข้ามาจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ก็วิ่งหนี
อุตลุดเลย นี่นี่ แตกฮือเลยครับวงแตกเลย จังหวะนี้นะ
จะเข้าไปช่วยลูกช้างซะหน่อยทีนี้ลำบากแล้วฮะ
แต่พอยาซึมมันออกฤทธิ์เนี่ยแหละ
สัญชาติยานความเป็นแม่ของแม่ช้างมันก็เดินกลับไปหาลูกช้างด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วก็หย่อนขาหน้าลงไปในบ่อเป็นการปกป้องลูกของมันครับครับ
แล้วก็ล้มหมดสติไป นี่ฮะ
จังหวะล้มเนี่ยโอ้โหหัวแม่มันไปชนขอบบ่อด้วยนะ

กลัวว่าเดี๋ยวแม่ช้างจะหล่นไปทับลูกตัวเอง

พุ่งมาดูดนมแม่เลยแบบนี้ฮะ

ลูกก็ดูดนมไปจากเต้าเลยครับ

งั้นก็ปล่อยให้ลูกช้างกินนมให้เสร็จก่อนก็แล้วกัน
หลังจากนั้นก็เอารถเครนมาครับ

เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็แบ่งกำลังมา

คุณดูสิลูกช้างมันก็หาแม่หาแม่
พยายามดิ้นอยู่ดิ้นอยู่แบบนี้

คือมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะครับ
ระหว่างที่ช่วยลูกช้างอยู่ครับ

แม่ช้างเหมือนจะเกิดอาการช็อก

เกิดอาการช็อกหัวใจหยุดเต้นครับ

ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยกันปั๊ม

ช่วยทุบหน่อยเร็ว

ภาพเหตุการณ์แบบในข่าวนี้คุณผู้ชมไม่เคยเห็นแน่นอน
ข่าวนี้ผมถือว่าเป็นข่าวยอดเยี่ยมข่าวหนึ่งเลยนะคุณนะ
ภาพมันสะท้อนให้เห็นความอยากจะช่วยเหลือของทีมที่เข้าไปช่วยเหลือ
รวมไปถึงได้เห็น เนี่ยการดิ้นเอาชีวิตรอดของเจ้าลูกช้างนี่แหละ ครับ ใช่ฮะ

หมอโบเรียกผู้ชายตัวใหญ่มาช่วยปั๊มคุณ
แป๊บหนึ่งนะฮะสามารถที่จะช่วยให้แม่ช้างเนี่ย

แล้วทีนี้ก็ต้องหันไปช่วยลูกช้างอีก
เพราะว่าลูกช้างก็ร้องร้องแบบนี้
คุณเนี่ย ดูเสียงสิฮะคำรามเนี่ยร้องแบบนี้
คุณคือทีมช่วยเหลือก็ต้องทำตรงนี้ใช่ไหม ครับ
ช่วยแม่ช้างทั้งช่วยลูกช้าง
อีกทีมหนึ่งขึ้นไปบนป่านะทำอะไรรู้ไหม

เหมือนทำแนวกั้นไม่ให้ช้างตัวอื่นมันลงมาจากป่า
คือต้องระวังเพราะว่าแม่ช้างมันเริ่มส่งเสียงร้อง
จะเรียกเรียกพวกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
พอช้างต่างมันอาจจะได้ยินเสียงแม่เสียงลูกช้าง
ช้างมันอยู่กันเป็นโขงเป็นฝูงไงคุณ

หลังจากนั้นพยายามช่วยลูกช้างขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวคุณดูจังหวะที่ลูกช้างสามารถตะเกียกตะกายขึ้นมาได้นะคุณนะ

เขาทำเป็นเนินขึ้นมานะมันก็ไต่ขึ้นมาเอง นี่นี่นี่ ไต่ขึ้นได้ไหม ได้ไหม อุ้ย ดูนะเดี๋ยวดูนะแล้วมันวิ่งไปไหนดูนะ คุณ หา แม่ก่อนเลย นี่ครับ เข้าไปดูด นม จากแม่ฮะ แสดงว่าลูกช้างนี่มัน เนี่ยมัน ก็รู้นะ ค่ะ
สัญชาติยานนะคุณทั้งลูกช้างทั้งแม่ช้างเนี่ย
ส่วนสัญชาตยานของทีมเนี่ยสัตวแพทย์เนี่ยทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังปั๊มหัวใจ
ช่วยแม่ช้างคือทั้งสองชีวิตเนี่ยสำคัญ
มากนะโอ้โหสุดยอดเลยข่าวนี้ คือทั้งประทับใจด้วย ค่ะ
น่าสงสารเหมือนกันนะ ค่ะ ฟื้นเมื่อกี้ฟื้นเห็นชัดอะ ท้ายที่สุดคุณ
ท้ายที่สุดตัวแม่ฟื้นขึ้นมา คนเนี่ยออกก่อน วิ่งหนีก่อนเลย
ออกก่อนแต่คุณผู้ชมภาพต่อไปที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
เมื่อช้างแม่ลูกเดินกลับเข้าไปในป่า ครับ

ถ้ามันพูดได้มันคงหันมาบอกขอบใจนะนุษย์
เดินเคียงข้างกันไปแม่ลูกแบบนี้ครับเข้าป่าไปนะ
หมอโบสัตวแพทย์ที่ติดตามพฤติกรรมของช้างนี่ฮะ

ร้องไห้เลย ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ขอบคุณนี่ปรบมือ ค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยที่มาช่วยเหลือปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ
นี่เราก็ต้องขอบคุณหมอโบขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ใช่ฮะ คุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดฮะ ตื้นตันใจเลยเนาะ
ลุงหมูสาริกาหรือว่าคุณบดินจันทศรีคำครับ
เป็นประธานชมรมคนรักสัตว์ป่าเนี่ยก็ท่านบอกนะว่า
ว่าช้างป่าแม่ลูกคู่นี้ลงมาหาของกินด้านล่างครับ
เนื่องจากว่าประชากรช้างมันเพิ่มขึ้น
พอประชากรเพิ่มขึ้นทำยังไงล่ะ
อาหารมันน้อยลงครับ อาหารมันไม่พอ
ส่วนช้างป่าแม่ลูกคู่นี้เพิ่งจะอบพยพมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เพิ่งจะมาอยู่ในพื้นที่ชื่ออะไรยังไม่รู้เลยนะ
ยังไม่มีชื่อเลยเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เลยครับ
ขณะนี้ทั้งคู่อาการปลอดภัยแล้ว
ก็เลยพากันเดินกลับคืนสู่ป่าตามธรรมชาติต่อไปครับ
ค่ะโห สุดยอดเลยนะ
สุดยอดข่าวเลยนะข่าวนี้นะคะ
ส่งประกวดข่าวยอดเยี่ยมได้เลยนะเนี่ย